ตอนนี้เราจะไปดูความคืบหน้าที่ถ้ำหลวงกันหน่อยนะคะ
หลังจากที่เมื่อคืนนี้พลเอกอนุพงศ์เผาจินดาไปที่นั่นนะคะ
ตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรนะคะไปอัปเดตข้อมูลล่าสุดกับผู้สื่อข่าวนะคะ

เชิญนะครับคุณนัทพงศ์ฮะ
มาที่บริเวณหน้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
จุดนี้ผมเปลี่ยนจากจุดที่รายงานเมื่อสักครู่คือจุดบริเวณปากทางเข้าถ้ำนะครับ
น้ำทั้งเมืองไทยแล้วก็ชาวต่างชาติอยู่ที่นี่นะครับ
จะเห็นว่าตลอดทั้งคืนจนไปถึงปัจจุบันนี้เนี่ย
ยังคงมีเจ้าหน้าที่สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนทำงานเห็นเงียบแบบนี้เนี่ย
แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังคงสลับสับเปลี่ยนกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
เพราะว่านักประดาน้ำที่จะต้องเข้าไปสนับสนุนเจ้าหน้าที่หน่วยซิลด้านในนี้เนี่ย
จะต้องมีการสนับสนุนข้อมูลการทำงานของหน่วยซิล
รวมไปถึงสนับสนุนการวางถังอากาศภายในถ้ำที่จะต้องมีการวางทุกยี่สิบห้าเซนติเมตร

ขณะเดียวกันเนี่ยบริเวณด้านข้างของผมเนี่ยอีกจุดหนึ่งที่มีความสังเกตว่าเห็นมีความเคลื่อนไหวอย่างชัดเจนคือขณะนี้
รถแอมบูแลนซ์รถปฐมพยาบาลเคลื่อนที่เนี่ยเริ่มที่จะเข้ามาจอดอยู่ในบริเวณของโรงพยาบาลสนาม
ค่อนข้างที่จะเกือบครบทั้งสิบสามคันแล้วนะครับ
สาเหตุที่จะต้องเอาเข้ามาในบริเวณตรงนี้นะครับ
เพราะว่าทันทีที่หากเจ้าหน้าที่หน่วยซิลหรือเจ้าหน้าที่ในถ้ำได้มีการรายงานความคืบหน้า
มีผู้บาดเจ็บหรือว่ามีใครได้รับอันตรายขณะปฏิบัติหน้าที่หรือน้องพร้อมที่จะออกจากถ้ำนะครับ
รถตรงนี้จะต้องเคลื่อนไปอยู่ที่บริเวณปากทางออกของถ้ำทันที
เพื่อที่จะมีการลำเลียงผู้บาดเจ็บเนี่ยไปรักษาที่โรงพยาบาลต่อไปนะครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยการแถลงข่าวของทางนายนรงศักดิ์ก็ได้มีการให้ข้อมูลไว้ล่าสุดเมื่อคืนนี้ในช่วงเวลาเที่ยงคืนกว่าๆนะครับ
ก็คือว่าเขาได้มีการอธิบายแผนการทำงานแบบนี้ครับว่า
ซิลเนี่ยได้มีการเดินสัญญาณโทรศัพท์ไปถึงที่ทางสามแยกแล้วนะครับ
แต่ยังลากไปไม่ถึงจุดเนินนมสาวจุดที่ทั้งสิบสามชีวิตติดอยู่
ทั้งนี้การเดินสายสัญญาณทางเข้าหน้าที่ประเมินกันนะครับ
หากสถานการณ์ยืดเยื้อเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองจะได้มีการพูดคุยกับทางลูกหลาน
นั่นก็คือคำพูดของนายนรงศักดิ์ที่กล่าวเอาไว้ว่า
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ทำการสูบน้ำเพื่อเลี้ยงสถานการณ์
เพื่อให้ทั้งสิบสามชีวิตสามารถดำน้ำ

เพราะถ้าเข้าสู่ช่วงหน้าฝนเต็มตัว
หรือมีพายุเข้าฝนจะตกตลอด
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยอาจจะคุมระดับน้ำในถ้ำ

ขณะเดียวกันก็ยังไม่ตัดประเด็นการหาปล่องโพรงนะครับ
ที่มีทั้งทหารชุดราชตะเวน
ทีมเก็บรังนกนางแอ่นจากเกาะลิบงจังหวัดตรังนะครับ
ที่ได้มีการเดินสำรวจปล่องโพงไปมากกว่าหนึ่งร้อยปล่อง
แต่จุดที่โรยตัวไปได้ลึกที่สุดนะครับ
สามารถไปได้แค่สี่ร้อยเมตรเท่านั้น
และวันนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังคงไม่ลดละความพยายาม
ในการหาจุดโรยตัวไปยังจุดที่ทั้งสิบสามชีวิตอาศัยอยู่
ไปที่เรื่องของการสูบน้ำกันบ้างนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ยังคงทำงานกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
แต่เมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่มีการทดลอง

ทั้งหมด สิบสอง นาทีนะครับที่หยุดการทดลอง

และปรากฏว่าทันทีที่หยุดสูบน้ำเนี่ย
ก็เพิ่มระดับขึ้นมาอย่างน่าตกใจนะครับ
เพราะว่าเพิ่มสูงขึ้นจากเดิมสิบเซนติเมตร

ปริมาณน้ำปากถ้ำนะครับ
ขณะนี้มีระดับอยู่ที่ยี่สิบสี่เซนติเมตร

ถัดเข้าไปจากปากถ้ำที่ระยะทางสามร้อยห้าสิบเมตรนะครับ
น้ำจุดนี้ลดลงมาอยู่ที่สี่สิบแปดเซนติเมตร
ซึ่งจากเดิมเมื่อวานนี้อยู่ที่ห้าสิบเซนติเมตร
ส่วนระยะทาง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรจากปากถ้ำนะครับ
มีน้ำอยู่ที่สามสิบแปดเซนติเมตร
ส่วนในเรื่องของการวางท่ออากาศนะครับ
เจ้าหน้าที่ยังคงติดตั้งตลอดทุกยี่สิบห้าเมตร

แล้วก็จัดชุดตรวจสอบความพร้อมของขวดอากาศ
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นอีกครับ

ยังคงประเมินสถานการณ์แบบวันต่อวันนะครับ
และสิ่งที่ยังคงสังเกตได้อย่างต่อเนื่อง
และดูเหมือนจะเป็นแผนการที่เจ้าหน้าที่วางเอาไว้
นั่นก็คือต้องมีการวิงวอนภาวนาฟ้าฝนนะครับ

เพราะว่าไม่เช่นนั้นเจ้าหน้าที่จะไม่สามารถควบคุมระดับน้ำภายในถ้ำได้

ด้านหลังตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็เริ่มที่จะเข้าพื้นที่นะครับ
เพราะว่าที่ศูนย์ปฏิบัติการตรงบริเวณหน้าถ้ำหลวง
จะมีการประชุมติดตามความคืบหน้าของแผนการทำงานในวันนี้ในเวลาเก้านาฬิกานะครับ

เดี๋ยวทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีเองที่เกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นี่
ก็จะรายงานกลับไปให้ทราบโดยทันทีอีกครั้งหนึ่ง
ณัฐพงศ์ เรียบสันเทียทีมข่าวไทยรัฐทีวี

คือภารกิจที่ต้องดำเนินการต่อนะครับ
ก็มีการเฝ้าระวังเรื่องของฟ้าฝนแล้วก็น้ำที่มันจะเติมลงมาในถ้ำ
การที่อดีตผู้ว่าพูดบอกว่าต้องเลี้ยงน้ำในถ้ำไว้แบบนี้
คือเลี้ยงไว้แบบนี้ไม่ให้มันสูงขึ้น
คือถ้าระดับลดได้ยิ่งดีไม่เป็นไร
แต่ว่าถ้าเราสู้กับฝนไม่ไหวเราก็ต้องให้ระดับน้ำมันยังคงที่ไม่ให้สูงไปกว่านี้
แล้วก็ช่วงนี้ค่ะมีการประชุมเตรียมงานกันอยู่
คุณผู้ชมปกติแล้วเนี่ยผู้ว่าจะแถลงช่วงสักประมาณ สิบโมง ใช่ครับ

แต่ว่าเมื่อวานที่บอกว่าแถลงเร็วเพราะว่ามีข่าวเศร้า
เรื่องของจ่าเอกสมานนั่นเองนะคะ